เลยสงกรานไปอีกก็จะเป็นวันที่สิบสี่

วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม
หลายคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย
ก็มักจะเข้าไปส่องในไอจีของดารงดารา
เพราะว่ามีหลายคนที่ถูกรางวัลกันบ่อยมากเลย

นักร้องลูกทุ่งชื่อดังพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองนะ
ทำซะอ้ออย่างนี้หรือเปล่า
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ด
ในไอจีของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าแหมเกือบจะได้เป็นเจ้าพ่ออยู่แล้วเชียว
แต่มางวดหลังกลับไม่แม่นเหมือนที่ผ่านมา
ก็เลยทำเอาเหล่าโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ถล่มต่อว่ากันยกใหญ่เลยนะคะ
โดยพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาก็เผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราบอกว่า
ช่วงแรกก็น้อยใจนะที่โดนชาวเน็ตต่อว่าแล้วก็ไล่ให้กลับไปร้องเพลงอย่างเดียว
ไม่ถูกสองงวดรู้สึกว่าแฟนเพลงต่อว่าหนักเลยกลับไปร้องเพลงดีกว่าไม่ต้องมาบอกเลขอะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะ
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราไม่ได้บอกเลขเขาคือเราเพียงแต่โพสต์โพสต์ว่าผมซื้อตัวนี้นะซื้อลอตเตอรี่ซื้อเลขนี้นะอันนี้แค่นั้น
แต่ถ้าแฟนเพลงเชื่อก็ซื้อตามแต่อย่าซื้อเยอะ
บางทีก็น้อยใจนิดหนึ่งเพราะว่าเราเอ๊ะเราก็ไม่ได้บอกไม่ได้เอาตังค์เขานี่อะไรอย่างนี้

พี่จะไปเปิดทำไมพี่เป็นนักร้อง ไปไหนมาไหนกับพี่ประสิทธิ์
วันนี้ออกอะไร
หลายงวดทุกงวดเนี่ยหน้าพี่มนต์สิทธิ์จะขาวนะ แล้วก็จะมีผ้าผูกคอผูกเอว เพราะว่ามีคนเอาแป้งไปทาเราเอาน้ำแดงมาไหว้ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เอาอย่างนี้แหละ
คุณผู้ชมที่ซื้อตามก็เอาพอขำไม่ต้องถึงกับขายไร่ขายนามาซื้อลอตเตอรี่กันหรอก

สิทธิ์เองเขาก็ไม่ได้เก็บเงินคุณก็ไปซื้อตามเขาเองจะมาว่าเขาก็ไม่ได้เนาะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ทิ้งอาชีพนักร้องก็ยังร้องเพลงอยู่ปกติ